ไปดูเรื่องราวของผู้หญิงวัยห้าสิบสี่ปีคนหนึ่งที่นครปฐมเขาถูกตะขาบในกัดเท้า
แสบปวดร้อนก็ไปโรงพยาบาลไปหาคุณหมอได้ยากลับมากินนอนพักไปคืนนึงตื่นเช้ามาเสียชีวิตเลยครับ
ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีนางชุติการวรโชธอายุห้าสิบสี่ปีเสียชีวิตในห้องเช่า
ก็ตรวจสอบไปพบบาดแผลคล้ายกับรอยเขี้ยวของสัตว์ที่ปลายเท้าขวาสภาพบวมจนสีแบบคล้ำดำเลยอะครับ
ด้านนายระวิมโรธอินทพัฒน์เป็นลูกชายของผู้ตายก็บอกว่า
วันเสาร์เนี่ยแม่ถูกตะขาบกัดก็พาไปหาคุณหมอเนื่องจากว่าปวดหนักมากนะคุณหมอก็ต้องฉีดยาแล้วก็ให้ยามากิน
แต่ปรากฏว่าพอกลับมาถึงบ้านแม่ก็ยังมีอาการปวดหนักขึ้นหนักขึ้น จึงกินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็ไปนอน
แต่กลับมีอาการบวมจนบริเวณแผลนั้นกลายเป็นสีเขียวช้ำเหมือนแบบมันเน่าแล้วอะครับ
จนกระทั่งรุ่งเช้า เหตุการณ์เกิดขึ้นคืน ยี่สิบเจ็ด นะฮะ
เช้ายี่สิบแปดเขาเห็นแม่ไม่ยอมลุกจากที่นอนก็เลยไปเคาะประตูเรียก
ไม่มีเสียงตอบรับสุดท้ายเนี่ยแม่เขานอนแน่นิ่งแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
เมืองต้นตำรวจสันนิษฐานว่าอาจจะมีการแพ้พิษของตะขาบขั้นรุนแรง
จนส่งผลต่อความผิดปกติของระบบต่างในร่างกายจนทำให้ทนไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิต
หรืออาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นจากการรักษาของคุณหมอหรือเปล่าไม่ทราบ
ต้องมีการส่งศพไปชนสูตรที่โรงพยาบาลสามพรานก่อนเพื่อไปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ